นอกจากดูละครแล้วเราไปดูอะไรที่มันเป็นสิริมงคลเสริมชีวิตให้ตัวเองดีขึ้นหน่อยที่จังหวัดเชียงใหม่
เรียกว่าไปที่นี่ที่เดียวเหมือนได้ไหว้พระเก้าวัดเก้าที่เลย
ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นอย่างไร
ไปกันที่วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลตำบลหล่งขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
วัดนี้นะเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่าเจ็ดร้อยปีแล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะกว่าเก้าสิ่งด้วย
เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ
อย่างแรกตั้งแต่เข้าวัดไปเลยก็จะได้เจอกับยักษ์เฝ้าประตูวัดที่เขาเรียกว่ายักษ์ใจบุญ

เป็นยักษ์ที่ถือถุงเงินใบใหญ่
เขาว่ากันว่าถ้าใครได้รูปถุงเงินที่ยักษ์ถือเนี่ยก็จะทำให้เกิดความมีโชคมีลาบขึ้น
พอรูปถุงเงินถุงทองเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะคะ
ไปเจอกับพระมหาธาตุดอยเวียงชัยมงคล
ซึ่งเป็นที่บรรจุเกษาของพระพุทธเจ้า
เสร็จแล้วไม่พอนะด้านในวัดก็จะมีพระพุทธรูปค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระมหาจักรพรรดิดับภัยชัยมงคล
พระหยกห้าสีก็มี

ยังมีพระสยามเทวาธิราช

พระพุทธศัยญาติมหาจักรพรรดิมุณีศรีดอยเวียง
แล้วก็ยังมีรูปปั้นพญามังราย

เรียกได้ว่าเป็นวัดที่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง
ใครมาที่นี่ครบจบในที่เดียว
คุณอยากขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไร

วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคล
ตำบลโหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ

เฮงสิริมงคลจงเกิดแก่ทุกท่าน